สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
แน่นอนกลับมาเจอกันวันจันทร์

เมื่อวานนี้หลายคนไปเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นปรากฏการณ์เม ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่คนออกไปใช้สิทธิ์มากกว่า เก้าสิบ

รังไข่ไม่มีเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจอะไรคือรังไข่

เขาบอกข้างหลังไม่มีรังไข่ เออรังไข่ไม่มีนะ

เมื่อวานนี้เป็นปรากฏการณ์ของประเทศไทยจริงนะฮะ
ว่ามีการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะถึงขนาดแบบ
เมื่อวานอุณหภูมิทะลุสี่สิบเอ็ดด้วย
ร้อนระอุมากจริงเป็นเป็นลม

ทั้งหมด สองล้านสามแสนห้าหมื่นเก้า

กรุงเทพมีเจ็ดสิบสี่เขตเลือกตั้งที่ไปเลือกตั้งเรื่องหน้ากัน
คือจริงมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ทั้งหมดนะคะ

ทีนี้เนี่ยค่ะเมื่อวานก็คือมีการออกไปเลือกตั้งเลือกหน้า

เพราะหลายคนก็หวั่นนะคะ

หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของฉันเนี่ยประชาชนเขาตั้งใจ
มากที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ย มันจะแบบเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า
ทีนี้สื่อสังคมออนไลน์ก็ไปช่วยจับตามองค่ะมันมีประสบการณ์ตรงที่มีการแชร์ออกมาจากคนที่มีโอกาสได้ไปเลือกตั้งล่วงหน้า
บอกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่เนี่ย เขียนเขตจากหน้าซองผิด
นี่มีหนึ่งกรณีพบรถขนผู้สูงอายุมาเลือกตั้งล่วงหน้าเจ้าหน้าที่กาบัตรแทนผู้พิการทางสายตาอย่างเงี้ย
รายชื่อผู้สมัครบางพักหายไปเพราะปกติเวลาไปเนี่ยค่ะในเขตก็คือเขาจะมีบอร์ดอยู่
บางทีเอ๊ะทำไมเบอร์หนึ่งหายไปล่ะไล่ไปถึงเบอร์อื่นมีหรือบางทีเนี่ยไปถึงเบอร์ยี่สิบเก้าหลังจากนั้นหายไปอะไรแบบนี้
จนมันเกิดคำถามถึงการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยค่ะ
จนเกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่ากรกตมีไว้ทำไมอืม
เรียกว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแบบรวดเร็วมากนะคะ
ที่ดูมีมณฑินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มีผู้ลงชื่อสนับสนุนแล้วล้านกว่าคนแล้วนะคะ
คือคือ หลายคนเขาก็มีการบอกอย่างอย่างเจ้าหน้าที่เขียนเขตจากหน้าซองผิดโดยปกติ
เวลาเราไปเลือกตั้งใช่ไหมคะเขาก็จะมีการปิดแล้วก็ใส่ซอง
ทีนี้หลังจากใส่ซองเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องมีการเซ็นชื่อแล้วก็มีการเขียนเขต อยู่ด้านหน้าซอง
มีมีตัวอย่างซองไหมน้ำลองเอารูปขึ้นมาอย่างเงี้อย่างเงี้มันก็จะมีขึ้นมาเห็นป่ะคะ
เอาไปรวมกันหมดถูกต้องไหม ถูกเพราะว่าด้วยความที่เลือกตั้งล่วงหน้า
เราไม่ได้เลือกตามเขตที่ที่เราจะต้องไปเลือกเขาก็จะมีการจัดเขตเอาไว้
ดังนั้นต้องไปเลือกรวมกันแล้วมันก็จะต้องมีการแยกอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้วิธีการเขียนอย่างนี้อะ เรียนประธานกรรมการการเลือกตั้ง อย่างนี้เห็นไหมคะ
แล้วก็จะต้องมีการเขียนจังหวัดแล้วก็เขตการเลือกตั้ง
ทีนี้มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเหมือนเป็นรหัส
เผินมันดูลักษณะเหมือนเป็นรหัสปรายศนีย์ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่
นี่ค่ะด้านหน้าสองตัวจะเป็นรหัสจังหวัดซึ่งจริงๆมันจะมีการเขียนจังหวัดกับเขตเลือกตั้งไว้อยู่แล้วเห็นไหม
อย่างนี้ชัยนาฏข้างล่างก็อะรหัสจังหวัดสิบแปดหนึ่งแปดเห็นไหมฮะ
อย่างเขตเลือกตั้งที่สองข้างล่างก็จะเป็นเห็นไหมฮะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนอย่างเวลาเขามีการไปคัดแยกกันไป
ถามว่าจังหวัดถ้าสมมุติคุณเขียนจังหวัดจังหวัดนั้นรหัสจังหวัดมันตรง
แต่เขตเลือกตั้งบางจังหวัดเขตเลือกตั้งบอกว่ามีทั้งหมดแปดเขต
แต่อยู่ดีมีบางที่เขียนเขตเลือกตั้งเป็นเขตสิบอย่างนี้ทั้งที่จังหวัดนั้นมันไม่มีอย่างนี้
แต่รหัสจังหวัดด้านล่างที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเขียนถูกถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะเลือกดูอะไร อืม
แต่ถ้าสมมุติไอ้กรณีนั้นเป็นกรณีหนึ่งถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติคุณมีทั้งแบบ เขตเลือกตั้งนั้นมีแค่สองเขตสมมุติ
จังหวัดคุณเขียนถูกนะเขตเลือกตั้งมีสองกับหนึ่ง ด้านล่างก็เขียนอีกอันนึงถามว่าสุดท้ายเราเลือกดูอะไร
มันก็ กลายเป็น ปัญหา ใช่เยอะมากพี่ หนุ่ม แล้วบางบางพื้นที่ที่ไปเลือกเนี่ยค่ะต้องบอกว่าสมมุติว่ามีเลือกตรงนั้นเนี่ยมีสี่ร้อยอย่างเงี้ย คือมันมีคนที่เขียนผิดมาด้วยงั้นใช่ไหม กาเยอะ ด้วย โอ้เยอะมาก
เขียนผิดไปสามร้อยอย่างนี้ยังมีเลย ง่ายคือวันนี้คำถามที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างล้นหลาม เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ถามว่าคะแนนที่เขาลงไปเนี่ยมันจะมีผลต่อการนับคะแนนหรือเปล่าหรือเป็นคะแนนที่จะถึงหน่วยเขตเลือกตั้งหรือเปล่า
หรือคะแนนที่ลงไปเนี่ยมันจะศูนย์เปล่าหรือเปล่า นี่คือคำถามที่แบบว่าคนก็ถามมันถึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อวานยาวนาน นี่ไง
ตก็ออกมาบอกว่าไม่มีการผิดพลาดนะไม่เป็นไรก็คือถ้าสมมุติเดี๋ยวเขาจะมีการแก้ไขขอให้เชื่อมั่น
คือตอนนี้หลายคนก็จะถามว่าความเชื่อมั่นต่างนานา
ถามว่ามันเหมือนไม้บรรทัศน์ถ้าเราเรียนหนังสือ
เรามีไม้บรรทัศน์อันหนึ่งมันต้องเป็นเส้นตรงเลยนะ

ถ้ามันเกิดเบี้ยวนิดเดียวแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเชื่อมั่นนะ
ฉันคาดคณีไม้บรรทัศน์นี้ถูกนะความเที่ยงตรงนั้นน่ะ
ถามว่าเฮ้ยถ้าไม้บรรทัศน์มันเบี้ยวเราควรเอาไม้บรรทัศน์ออกไหม

เพราะจริงมันเป็นคำถามที่หลายคนเขาเฝ้ารอ

ดังนั้นพอมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างนี้
ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเสียงออกมา

แม้กระทั่งคุณชูวิทย์เองค่ะเขาก็มีการเนี่ย
เรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า

เขาถามว่าคนแก่ถูกหลอกจากเครือข่ายหัวคะแนน
นำเอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทางออนไลน์โดยที่เขาก็ไม่รู้เรื่อง
เพราะมีการจ่ายเงินห้าร้อยบาทแล้วมีการเก็บบัตรประชาชนเอาไว้
จังหวัดอำนาจเจริญ คุณชูวิทย์บอกว่ามีสองเขต
แต่มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
ถ้าไปดูจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าจำนวน เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยสิบเจ็ด รายยังไม่รวมเขตหนึ่ง
แล้วก็จังหวัดยะโสธรมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย สามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มากแบบผิดปกติ
แล้วก็มีการขนคนไปเลือกตั้งวางแผนทำเป็นกระบวนการ
ขนชาวบ้านเขต๑ย้ายไปเลือกตั้งล่วงหน้าเขตสองแล้วก็ขนชาวบ้านเขตสองไปเลือกตั้งล่วงหน้าเขต
พร้อมกับอ้างว่ามาทำธุระต่างเขตพอดี
โดยส่วนมากเนี่ยก็เป็นคนเท่าคนแก่ขนกันมาลงคะแนนไกลกว่าเดิม
ทั้งที่ถ้าสมมุติไปลงคะแนนวันที่สิบสี่เนี่ยมันจะใกล้กว่า
แต่ทางกรกตบอกไม่ผิดปกติ รวมถึงยังมีการสลับเขต
อำพรางเบอร์ผู้สมัครหายคนแน่นไม่เตรียมความพร้อมไม่จัดระเบียบบัตรลงคะแนนหาย
นอกจากนี้ก็มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่คูหาการเลือกตั้งแห่งหนึ่งค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่ากาเบอร์ผิดชีวิตเปลี่ยน
เรื่องใหญ่ประชาชนร้องเรียนมาหลายเขตหลายจังหวัดสุดท้ายเป็นการตั้งใจกาให้ผู้สมัครพรรคหนึ่ง
แต่ดันไปนับคะแนนให้อีกพักหนึ่งแทนนับว่าเป็นความผิดพลาดร้ายแรงของกกต.
ก็คือมันมีประเด็นเยอะมากจริงค่ะ

พักเขาบอกอย่างสุรินไม่มีชื่อสองพักเลยด้วยซ้ำไป
แล้วบางทีก็ไปถามทางกรกตของจังหวัดนั้นนะคะ
ทางกรกตบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องอ้าวคะแนนมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ตัวเขียนชื่อ
จังหวัดผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างนี้

เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง

คือหลังจากเมื่อวานที่เขาบอกเขาเราเลือกตั้งปุ๊บ

คัดแยกบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรที่ใช้สิทธิ์
ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะ
จริงแล้วเนี่ยบางประเทศยกเลิกกัน

ถ้ามันมีดูมีข้อผิดพลาดปุ๊บโมคะหมด
วันนี้ปรายศนีย์ไทยเขาก็จะดำเนินการคัดแยกของปรายศนีย์
ตรวจสอบความถูกต้องรหัสเขตเลือกตั้งอย่างชัดเจน
แล้วก็ตัวเลขสามตัวแรกรหัสของจังหวัด
รหัสสองตัวหลังของรหัสเขตเลือกตั้ง
คือเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เนี่ย
เพราะฉะนั้นอย่างที่เมย์บอกว่าไม่ใช่ปรายศนีย์แต่อย่างใดนะครับ
รวมถึงมีการจ่าหน้าซองถึงประธานเขตเลือกตั้ง
สามารถเป็นจุดสังเกตที่เห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ย
การ คัดแยกซองใส่บัตรเลือกตั้งก่อนที่จะส่งไปเนี่ย
จะส่งบัตรเลือกตั้งเนี่ยแต่ละประเภทให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขต
ตามที่ระบุไว้หน้าซองใส่บัตรเลือกตั้งเนี่ย
ดังนั้น ไอ้กรณีจ่าซองผิด ในบางเขตเลือกตั้งเนี่ย
จะมีระบบการตรวจสอบกันหลักฐาน ก็ต้องไปตรวจสอบกันใหม่
ว่าจะแก้ไขยังไงให้ถูกต้องให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาเขาเลือกมาเนี่ย
ก็จะต้องตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในการออกเสียงลงคะแนน
แล้วก็นำบัตรเนี่ยส่งต่อไปยังเขตที่ถูกต้อง
เอาอย่างนี้ของกรุงเทพมหานครเนี่ยคุณชัชชาติก็ทำไงรู้ไหม

โอเคครับผมรอ ผมรอเลยครับ จะได้รู้

กรกตใช้เงิน หกพัน ล้านบาท

วันนี้ทางกรทมคุณชาติชาติก็ถึงว่า

ร่วมกันตรวจสอบ ว่าไอ้

ตอนแรกก็คือกว่าคำตอบจะออกมาว่า

อยู่ดีหรือเปล่ามีใครเปิดปุ๊บทุกคนได้ยินหมดเลย
มันจะกริ้งอย่างนี้หมดเลยเธอ
ซึ่งอันนี้ก็ดีแต่อันนี้คือการแก้ไขของกรุงเทพมหานคร
แต่ในขณะเดียวกันตามต่างจังหวัดมันยังไม่มีการแก้ไขไง
นึกออกป่ะของกรุงเทพก็แก้ไขมาก่อนเลยว่า
เปิดปุ๊บกริ้งคนรู้หมดเลยว่ามีการเคลื่อนย้ายบัตร
แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณสองล้านกว่าใบถูกไหมคะ?
ก็ทั้งหมดกี่ใบอะเมื่อกี้
ค่ะประมาณสองล้านสามที่ที่ลงทะเบียนออกมาเลือกตั้งกันนะคะ

ก็เนี่ยมันก็ดูแบบต้องรอดูว่าแล้วจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไง

มีคนมาใช้เป็นการตื่นตัวยิ่งกว่าผู้ว่ากรุงเทพ

นะฮะ ผู้ว่ากรุงเทพยังไม่ได้ตัวเลขขนาดนี้นะ

แล้วการไปใช้สิทธิ์เนี่ยคือคนที่อยู่ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเนี่ยอืม

ซื้อตัวแล้วยอม ยอมที่จะบินกลับไปเลือกแม่ ยังไงเธอก็ต้องไป อืม
เพราะว่าลงทะเบียนครั้งเลือกตั้งล่วงหน้ามันมันเด้งอะ

บางคนลงทะเบียนไปถึงหน้าจุดเธอลงทะเบียนเด้งก็มีอยู่เยอะ

เดี๋ยวพักสักครู่นะฮะไปครบทรงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
แน่นอนอีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงตลอดเสาร์อาทิตย์คืออาจารย์คม

เมื่อก่อนนี้สอนนั่งสมาธิที่คมพระคม

เขาสอนนั่งสมาธิแบบเมื่อก่อนลูกศิษย์ลูกหาเยอะ

แล้วแบบว่าเห็นไพวันแพรรี่อะก็แซะบอกโอ้พูดจาแบบเอาแบบว่าเหมือนต้อนรับคนรวยอะไรอย่างเงี้ย

ก็วันนี้เขาบอกขุดขุดภูเขาเจออีกแปดสิบล้านอะ
ไม่ใช่ ไม่ได้คุณภูเขาเจอแปดสิบ ใครบอกที่ข่าวลง ใครบอกว่า
ในชาวเน็ตเขียนว่าขุดภูเขาเจอแปดสิบล้าน เขาใช้คำมั้งเปรียบเทียบมั้งเขาใช้คำเปรียบเทียบเฉยๆ
ไม่ใช่คืออย่างนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ย

ก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบเรื่องราวของพระคม

อยู่ที่วัดป่าธรรมคิรีนะครับ
ที่ปากช่องนะฮะก็ปรากฏว่า

ก็พบว่ามีการกระทำความผิดในขั้นแรกเลย

เรื่องของการที่ไปเสพเมถุนกับเจ้าอาวาสวัด เออ อุ้ยแต่

ก็คือยังมีการไปเสพสังวาส

ก็คือพูดง่ายมีความสัมพันธ์ทั้งหมด

เนี่ยนะฮะสามรูปกับอีกหนึ่งคนนะครับ

ที่ยักยอกเงินทำบุญวัด ทีนี้ก็เลยมีการไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าทางตำรวจเองเนี่ยได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ก็พบว่ามีเงินอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะโอนบัญชีไปที่น้องสาวของพระคม
หลังจากนั้นตำรวจเองเนี่ยก็เลยขอหมายนะฮะ
แล้วก็ไปที่บ้านของพระคมนะครับบ้านของบ้านของน้องสาวพระคม
ซึ่งน้องสาวพระคมก็คือคุณจุธาทิพย์นะฮะพอไปถึงเนี่ย
ตำรวจก็ต้องพังงะเพราะมีการเข้าไปตรวจสอบ
แล้วไปพบเงินอยู่ในบ้านของน้องสาวพระคมเนี่ยห้าสิบเอ็ดล้านบาท
กว่าใส่ไว้ทั้งในกล่องโฟมแล้วก็กระเป๋าเอกสารแบบนี้
อ่าลองดู เนี่ยฮะ ก็ไปเจอแบบนี้ นะฮะ
แล้วก็ไปเจออยู่ในกล่องโฟมกล่องโฟมนับรวมแล้วห้าสิบเอ็ดล้านบาท
หลังจากนั้นมีการขยายผลไปจนกระทั่งไปพบว่า
มีเงินอยู่ในบัญชีของคุณจุฑาทิพย์ซึ่งเป็นน้องสาวของพระคมอีก
หนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท โอ้โหแม่ หนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท
รวมๆแล้วเนี่ยก็ร้อยแปดสิบกว่าล้านละ นะฮะทีเนี้ย
ไอ้ที่มันเด็ดกว่านั้นคือตำรวจเองเนี่ยได้มีการตรวจสอบ
แล้วก็มีการสอบถามว่าเงินจำนวนหนึ่งที่มีการถอนออกไปเนี่ย
หลายสิบล้านบาทเอาไปทำอะไรแล้วยังหาไม่เจอปรากฏว่า
ก็ได้มีการยืนยันว่ามีการนำไปซื้อทอง อืม
คือพระหมอเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสนิทชิดเชื้อกับทางของพระคมเนี่ยนะครับ
บอกว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองคำหลังจากนั้นขอเปิดเซฟดู
ตำรวจก็เปิดเซฟปรากฏไม่เจอทอง อ้าวทองไปไหนอะ
ตำรวจก็งงว่าอ้าวแล้วทองไปไหนไหนบอกไปซื้อทองแล้วทองอยู่ไหน
มีการไปตามสืบมาแล้วนะว่าทองเนี่ยมันต้องมีนะหายไปไหน
สุดท้ายแล้วถึงได้มีการยอมรับว่าได้มีการนำเอาทองเนี่ยนะฮะ
ที่มีการเอาเงินบุญเนี่ยไปซื้อมาเอาไปฝังอยู่ในเหมือนกับลักษณะเหมือนถ้ำเล็ก
นะฮะอยู่หลังวัด เนี่ยไปเก็บถ้ำ
ก็จะไปเจอที่ถ้ำเห็นไหมล่ะจะเชื่อฉันหรือยัง ซึ่งข้างหลังเนี่ยนะฮะ
มันไม่ใช่แปดสิบล้านไง สิบเก้าล้าน เท่าไหร่ แต่คนไปเมาส์มอยว่าแปดสิบล้าน
คือเขาเขาเอาเรื่องของอันนี้ไปเมาส์ อ๋อไปอายิโนโมโตะกัน คือสิบเก้าล้าน
นะครับก็คือทองเนี่ยที่ดูๆแล้วเนี่ยประมาณสิบเก้าล้านแล้วก็นอกเหนือจากทองที่ทางฝั่งของพระหมอไปซื้อมาแล้วเนี่ย
ก็ยังเนี่ยฮะทองคำสิบเก้าถึงยี่สิบล้านเห็นไหมแล้วก็ยังมีลักษณะเหมือนกับว่า
อันนี้เงินสดเนี่ยห้าสิบเอ็ดล้านนะส่วนเงินเอ่อเงินสดห้าสิบเอ็ดล้านแต่ว่าไอ้ไอ้เอ่
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะเงินในบัญชีอีกร้อยสามสิบ อ่าทีเนี้ยอ่า อืม
ตัวทองเองไม่ใช่ทองที่ว่ามีการนำเอามาจากทางฝั่งของร้านทองอย่างเดียวที่มีการไปซื้อมา
แต่ยังมีทองของ ญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เอาทองไปทำบุญด้วย
ที่เขาถวายมาให้ ที่ถวายไปคืออย่างแหวนเหวินสร้อยคออย่างอะไรอย่างเงี้ย
คือถวายเพื่ออะไรเพื่อว่าจะเอาไปหล่อแล้วก็รวมกันแล้วก็เหมือนกับเอาไปทำเป็นแบบเหมือนกับปิดองค์พระองค์พระ เจดีย์ เจ ดี
อ่าปรากฏว่าเขาเนี่ยเอาไปฝังบางส่วนฝังไว้ในดินใส่ถุงดำไว้
บางส่วนก็เอาจีวรพระเนี่ยคือผูกผูกแล้วเก็บไว้เนี่ยนะครับ
ก็เลยมีการขยายผลไปแบบนี้ทีเนี้ยตอนเนี้ยสามคนนะฮะ
ก็คือทางฝั่งของพระคมพระหมอนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของคุณจุฑาทิพย์เนี่ย
ซึ่งเป็นน้องสาวของพระคมเนี่ยนะครับทั้งสามท่านเนี่ยหลังจากถูกจับไปเนี่ยนะฮะ
แต่หลายคนก็กังวลใจว่าเอ๊ะจะมีการประกันตัวไหมล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าคัดค้านการประกันตัวทั้งสามคนนะครับ
คือตอนแรกมีการยื่นนะบอกจะขอประกัน
ปรากฏว่าทางตำรวจเองก็ยื่นคำร้องนะฮะขอให้ปล่อยตัวอ่า
เหมือนกับมีมีญาติบอกขอปล่อยตัวชั่วคราวได้ไหมตำรวจไม่ให้
อ่าบอกไม่ให้ไม่ไม่ให้ปล่อยออกมาเพราะพิเคราะห์แล้วเนี่ย
ความผิดที่ผู้ต้องหาทั้งสามเนี่ยถูกกล่าวหามีอัตราโทษสูง
แล้วมีลักษณะร่วมกันกระทำความผิดนะครับ ก็เลยก็เลยเหมือนแบบ อืม
ไม่อนุญาต ตำรวจก็ไปร้องศาลบอกไม่อนุญาตทีเนี้ยก็หลายคนถามว่า อืม
แล้วจะมีคนโดนอีกไหม วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับทางผู้การกองปราบ
ผู้การก็บอกเลยบอกว่าก็กำลังขยายผลแล้วเชื่อว่าน่าจะมีอีก
ถามว่าใครก็คือคนที่ช่วยร่วมกันยักยอก คนที่ยักย้ายถ่ายเทออกไป
อย่างเช่นว่าคนรถ คนขับรถของทางวัดคนขับรถของวัด
เพราะว่าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามีการนำเอาเงินเนี่ย
ใส่รถแล้วก็ขับเอาไปให้กับทางฝั่งน้องสาวพระคม
เงินสดไปเจอ รวมไปถึงพระบางรูป
อีกประมาณสัก สามสี่ รูปที่มีการช่วยยักย้ายถ่ายเททองเนี่ย
เอาไปเก็บที่หลังวัดที่ดินหลังภูเขาหลังวัด
ภูเขาใช่ไหม อืม นั่นแหละ ที่มาที่ไปทีเนี้ยเอ่อ
พระคมเองเนี่ยก็ เป็น เป็นเป็น เป็นคนที่เอ่อเป็นเป็นพระที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยคุณ ติคุณ ติใช่ไหม
หลายคนเนี่ยก็ศรัทธาเลื่อมใสนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นคนระดับมีสี
เป็นดาราเป็นแบบโอ้โหแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะขึ้นกับท่าน
บางคนก็จะไป นั่งสมาธิที่นี่ นะครับที่ที่วัดป่าธรรมคีรีเนี่ยนะครับ
คือหลายคนก็บอกว่าตอนไปเนี่ยสมัยก่อนตัวท่านเองเนี่ยก็เหมือนแบบ
ไปตั้งแต่สมัยที่ไม่มีเหมือนกับบ้านไม่มีอะไรเลยไม่มีไม่มีเหมือนกับเป็นกุฏิ
ไม่มีอะไรเลยเป็นเหมือนแบบแคล่ไม้แล้วก็มีหลังคาเนี่ยท่านก็นั่งอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกมาก็เปียกจนวันนี้ท่านก็เหมือนเป็นพระนักพัฒนา
เนี่ยคุณผู้ชมดูนั่นนู่นไอ้จับไปภาพบนนู้นดิ นู่น เนี่ย ดูเงิน
เอ้า ก็ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ดูนะว่าใครทำบุญแบงค์ไหนไป ว้า
เนี่ย ก็คือเงินที่ใส่ย่ามเนี่ยแหละฮะ ใส่ซองใส่ย่ามเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมลองดูแล้วกัน
สงฆ์แห่งนี้ถ้าไปดูอีกทีลักษณะเป็นเหมือนรีสอร์ท
ก็รีสอร์ทไงเธอ อ่าเป็นหลังๆขึ้นมาเรามีไหม อืม เอา เป็นเหมือนแบบรีสอร์ท

เป็นบ้านหลังหลังถูกต้องไหมฮะ มีภาพไหม เนี่ยนะฮะ
คือทางฝั่งของแม่ชีเขาบอกอ๋อไม่ใช่หรอกจริงๆก็ตำรวจก็ไม่ให้เข้าเพราะก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มขึ้น
เนี่ยวัดป่าธรรมคีรีเมื่อกี้เห็นยังเห็นเป็นเป็นหลังๆยัง อ่า เห็นแล้วค่ะเมื่อกี้มีเมื่อกี้มีมี ภาพแต่ผ่าน
แต่ก็คือแบบว่าเห็นเขาบอกความจริงสวยกว่านั้น
แบบว่าเป็นเหมือนเนินเขาหรืออะไรอย่างที่วันนี้เขาเขาเมาส์กันอะ

ซึ่งตอนแรกเนี่ยตำรวจเนี่ยก็
มีการไปสอบถามว่าเอ๊ะทองเนี้ย
เออทำไมถึงเอาไปไว้ตรงนั้นเขาก็พยายามจะบอกว่าอ๋อ
ก็เก็บเอาไว้อืม เนี่ยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเป็นเป็นเป็น เนี่ยค่ะ
ห้องห้องแล้วก็ส่วนเรื่องของเงินเขาก็ถามว่าทำไมถึงจะต้องเอา
เงินเนี่ยไปเก็บไว้กับน้องสาว อ่าปรากฏว่าทางฝั่งของทั้ง อืม
สามคนเนี่ยที่เป็นจำเลยเนี่ยนะฮะก็บอกว่าที่เอาไปเก็บไว้ที่นั่นน่ะ
เพราะจริงแล้วเนี่ย ไม่ไว้ใจใครกลัวจะเงินจะหาย อืม
ก็เลยเอาเงินเนี่ยห้าสิบกว่าล้านเนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านน้องสาว
เพราะอะไรเพราะว่าจะได้เอามาสร้างเจดี ตำรวจก็ไม่ลดละนะ
ตำรวจไปเช็คเลย ปรากฏไปเจอว่าจริงๆแล้วทางฝั่งของวัดป่า
วัดป่าแห่งนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดบัญชีเพื่อสร้างเจดีย์อยู่แล้ว
แล้วก็จ่ายเงินไปส่วนหนึ่งแล้วเหลือแค่งวดสุดท้ายสามสิบแปดล้าน
ซึ่งตัวเงินเนี่ยมันไม่ได้ balance กับตัวที่ไปฝากไว้กับน้อง
แล้วเงินในบัญชีที่สร้างเจดีก็มีอยู่แล้วเนี่ยข้างบนเป็นไม่ทอง
ทองคำอร่ามเห็นไหมล่ะ นั่น อืม บางทีต้องหยุดสร้างกันบ้างเนาะ
นั่นนั่นเห็นไหม ทำบุญสร้าง อุโบสถเจดีย์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย
เห็นไหมล่ะ นี่นะ อ่า เขาก็มีบัญชีของเขาอันนี้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดอยู่ในบัญชีนี้อยู่แล้วก็โอเคไปไงถูกไหมแต่ทำไมจะมาอ้างว่า
เงินที่เอาไปเก็บกับน้องสาวห้าสิบเอ็ดล้านกับอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านที่ฝากไว้กับน้อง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
เป็นการมีสีทองทองอยู่บนวัดแล้วคงจะสร้าง
เหมือนว่ามีเด็กเด็กรุ่นใหม่เขาจะถามไง

นี่บ้านสำหรับหกคนเหรอเด็กก็จะถามกลับไงไงว่า
นี่จริงเหรอสำหรับหกคนอยู่มันใหญ่ไปไหมอะไรอย่างนี้
ในขณะเดียวกันโรงพยาบาลมันยังเบียดเสียดกันอยู่เลยอะ
ไปดูเรื่องของคุณไอซ์ปรีชยานะวันนั้นก็ไปเปิดใจในรายการพี่หนุ่มเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
เขามีการเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่มีการได้พูดออกไปเขารู้สึกสบายใจขึ้น
แล้วก็มีการให้การกับตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในฐานะพยาน
ยืนยันบอกว่าตัวเขาเองเขาสั่งสายนายมาเพื่อที่จะเอามาไล่สัตว์เลื้อยคาน
แล้วก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่น
แล้วเขาเตรียมที่จะซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อจะหนีสัตว์เลื้อยคลานแล้วนะคะ
ทีนี้ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการบอกว่าจากการสอบปากคำคุณไอซ์เนี่ย
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อหาหรือพบความผิดปกติ
แม้ว่าจะมีการครอบครองสายนายแต่ไม่มากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
อย่างไรก็ตามก็จะมีการให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ไปตรวจสอบบริษัทที่การนำเข้ามาเนี่ย
แล้วก็มีการหารือกับอธิบดีกรมโรงงานถึงการนำเข้าสารสายนาย
และพิจารณาว่าโรงงานที่จำหน่ายเนี่ยจะเข้าข่ายความผิดใดหรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มีการเปิดเผยหลังการประชุมร่วมกับตำรวจนะคะ
บอกว่าการประชุมร่วมกับคณะทำงานตำรวจในคดีของคุณแอมสายนาย
ทางกรมโรงงานมีการชี้แจงแนวทางการควบคุมเรื่องของการนำเข้าสารสายนาย
ทางกรมเนี่ยต้องควบคุมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพรบวัตถุอันตราย
แล้วยืนยันบอกว่าเจ้าหน้าที่กรมโรงงานไม่มีความบกพร่องในเรื่องนี้
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะมีบริษัทที่ขออนุญาตในการนำเข้าสารสายนายทั้งหมดสิบสี่รายนะคะ
รวมปริมาณที่นำเข้ามาก็ประมาณแปดสิบตันต่อปี
แล้วก็มีผู้ใช้งานรายย่อยอยู่ประมาณ สองพัน ราย
ซึ่งบริษัทที่นำเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ควบคุมดูแลการใช้งานของผู้ซื้อด้วย
โดยกรณีที่คุณแอมเนี่ยมีการนำไปวางยา
แล้วก็มีไอซ์ปีชายานำไปใช้เรื่องของการฆ่าสัตว์เลื้อยคานเนี่ย
ถือเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์ทั้งคู่
หลังจากนี้ทางกรมโรงงานในฐานะผู้เสียหาย
ก็จะเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อจะดำเนินคดีต่อไป
โดยกรณีนี้นะคะก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน

บาท อืม นั่นแหละค่ะ
นางคงไม่ได้เอามาฆ่าใคร
นางคงเอาไปฆ่าตัวเหี้ยจริงนั่นแหละเอาตรงตรง
เมื่อกี้มีคนถามเรื่องของพระคมว่าบวชมากี่ปีใช่ไหม

ไปบวชที่วัดป่าวัดป่าพระธาตุเขาน้อยที่ราชบุรี

กับเท่ากับฉันทำทีวีอะ
ปีคุณทำสี่สิบแปดปีนะ
สักห้าหกปีปีนี้ปีที่หก อืม
แม่แต่ไม่ทำงานไงก็ไม่ทำงานทุกวันรู้ออกป่ะ

แต่พระคมนั่งท่านได้ต้องร้อยกว่าล้านแล้วไหม

เขาบอกหมอกไหนฝนล่ะ
คนรอฝนแต่พายุก็น่ากลัวเพราะพายุมันแรงเหลือเกินตอนนี้
เขาบอกให้เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนเหมือนกันนะ
กำลังจะเข้าอีกแล้ว กำลังจะมากันอีกแล้วเนี่ย
แต่คราวนี้คนไม่กลัวฝนแต่กลัวพายุแล้ว

เพราะอะไรปีนี้มันร้อน

ซึ่งจริงแล้วเชียงใหม่เองเนี่ยเขาก็จะเผชิญกับอากาศ
ไม้เสียดสีกันก็ไฟไฟมันก็เกิดขึ้นมาได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้มันส่งผลให้เกิดไฟป่า
ต้องยอมรับว่าในหลากหลายพื้นที่จริง
เฉพาะวันเมื่อวานนี้เจอหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดนะฮะ
จุดแล้วก็จุดความร้อนสะสม
ตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์บัญชาการป้องกันแล้วก็การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน
พบจุดความร้อนจำนวนสามสิบสองจุด
และไอ้สามสิบสองจุดเนี้ยส่วนใหญ่มันอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
อยู่มากที่สุดเนี่ยคือแม่ริม
แม่ริมที่เมื่อก่อนหลายคนชอบไปซื้อที่ดิน
เพราะมันจะมีน้ำตกมันจะมีทานน้ำใช่ไหม

แล้วก็มันจะมีภูเขาภูเขาเนี่ยคนก็บอกอุ๊ยอากาศมันดี
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าฝุ่นหนาเลยอะ
แล้วอีกจุดอีกจุดหนึ่งคือแม่แจ่ม

แม่แตงอำเภอจอมทองแล้วก็ชัยประการ
ซึ่งทางไปชายประการนี้ก็ทางไปเชียงรายใช่ไหม

ปรากฏว่า จุดที่ไฟไหม้เนี่ย
มันอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์แม่แตง
ซึ่งก็เชื่อว่ามันเกิดจากความแห้งของใบไม้เนี่ยแหละ

แล้วก็ที่ดอยสะเก็ดอีกสองจุด
แม่อายขนาดแม่อายที่อยู่สูงนะน้อง

เพราะฉะนั้นจุดความร้อนสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคม
ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอก หนึ่งหมื่นสามพันหก จุด
ขณะที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศ
ควบคุมมลพิษเนี่ยมีค่าเกินมาตรฐานนะฮะสามจุด
ที่ตำบลช้างเผือกอันนี้เข้ามาในเมืองแล้ว
ที่ช้างเผือกจุดที่สองศรีภูมิ
แล้วก็ช่างเคิง นะ

พายุฤดูร้อนมาแล้ว

จริงก็ครึ้มในหลายพื้นที่นะเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมา
บางทีบอกว่าแบบแถวลำลูกกาก็มีฝนจะตก

ฝนตกไม่ทั่วฟ้าอืม

มันร้อนแบบแสบหน้ารู้สึกไหม

แอร์ก็เอ๊ะแอร์เสีย แอร์เสียเหมือนกัน เหมือนกันแอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็น ปรับอุณหภูมิลงมา

คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแอร์เลยครับ

เมื่อวานตีสามฉันยังไม่หลับอะ

ข้างนอกอากาศยังสามสิบหกสามสิบเจ็ดองศาอยู่เลยนะ

ถูกต้องป่ะมันจะต้องทั้งคนจะ

นะเหมือนคิดคิดเหมือนกันเลยอะใช่

เอออ๋อพอดีอากาศมันร้อน

ฉันกลัวเขาไม่มาทำไงมันร้อนร้อนแล้วคิดดูแบบว่าตอนนี้ เขากำลังประชุมกันอยู่ในกรุงเทพอะ
อืมเขาประชุมกันเลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับกรุงเทพอยู่เพราะสภาวะกรุงเทพตอนเนี้ยมันเหมือนมีอะไรมาครอบอยู่
แล้วก็ความร้อนเขาใช้คำว่า อุ้ยแต่มันหลายประเทศนะที่เห็นว่าเขาเขาวาดเป็นเป็นเป็นไอ้ไอ้สีแดงๆอะ
ไอ้คลื่นความร้อนคือวันนี้เขาถึงขั้นแบบต้องมีการประชุมด่วนที่สุดคืออะไรรู้ไหม ไม่รู้ครับ
แบบตอนนี้ ไม่มีทฤษฎีไหนตอบถูกตอบผิดได้เลยอย่างที่ สองเกี่ยวกับคลื่นความร้อนที่มันมาจากไหนไม่รู้ อืม

ยุโรปจะหนักกว่าเรา
วัดอาจารย์ ล่าสุดจ่าพิชิตกระจัดพานชนนะดราม่าแอดดิกเขาลงแล้วนะ
เขาบอกเลยบอกว่าตอนนี้มีประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ญาติโยมที่เคยทำบุญบริจาคให้กับทางพระอาจารย์คม
เห็นข่าวแล้วถามบอกว่าจะไปติดต่อขอคืนเงินได้ไหม

ขอผู้รู้กฎหมายแนะนำหน่อยครับ

สมมุติว่าญาติโยมเขาถอดทองห้าบาทไป

แล้วปรากฏว่าไม่เอาไปไปฝังดินเอาไว้ใช้เองอะ

ใบอนุโมทนาที่แบบเอ๊ะเราลงเงินไปเท่าไหร่

ผมไม่อยากเอ่ยชื่อน้องผู้ชายคนหนึ่ง
บอกผมบอกว่าพี่ยังไงก็ต้องได้คืน

ไปไหว้สารเนี่ยศาลเนี่ยศาลเพียงตาศาลนู่นเนี่ย

ไปไหว้สารบอกจมคุดขอให้ผมได้ภายในเจ็ดวันนะ
แล้วถวายม้าลายสองตัวถึงเวลาเจ็ดวันไม่ได้

โถโถโถอ้าว
คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานนี้

พระรามสอง นะครับเพราะมีการสร้างถนนกันเนี่ยนานหลายปีมากนะครับ

สำเราเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนน

แต่อันนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่า
อาจจะมีการไม่มีการควบคุมที่ดีหรือเปล่า

มีลักษณะเหมือนกับเป็นคานแท่งปูนเนี่ย
มันหล่นลงมาเพราะว่าสลิงที่ยึดเนี่ยมันหลุดลงมา

ถ้าไม่งั้นเขาคงจะโดนปูนอันนี้ทับนะครับ

คุณคิดว่าบนถนนเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ

เนี่ยฮะ ผู้เสียชีวิตตกลงมาพร้อมกันนะครับ นั่นไง
แล้วก็โดนเนี่ยฮะคานปูนเนี่ยทับอย่างนี้ฮะ

คุณผู้ชมครับน่าจะสี่คันนะฮะ
ล่าสุดนะครับคุณสมชายเอื้อจารุพร ท่านก็เป็นผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับเป็นช่างไฟฟ้า ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายเนี่ยเป็นช่างประกอบคานนะครับ
เบื้องต้นก็เตรียมเรียกบริษัทผู้รับเหมาและการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบมาพูดคุยกันนะครับ
โดยทางการพิเศษของประเทศไทยได้สั่งระงับการก่อสร้างแล้วเจ็ดวันนะฮะ
ส่วนทางด้านของคุณรัชนีผู้พร้อมพันธ์นะครับท่านก็เป็นผอ.สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่เจ็ด
ก็บอกว่าจะมีการดำเนินการเยียวยาผู้เสียชีวิตในฐานะที่เป็นผู้ประกันตนด้วยวงเงินนะครับ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเก้าจุดสอง ยี่สิบเจ็ด สตางค์
รวมถึงจะต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าทางบริษัทผู้รับเหมาและทางการทางการพิเศษเนี่ยนะครับได้ดำเนินการตามขั้นตอน ของความปลอดภัยหรือเปล่า
ก็คือเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วมีโทษนะฮะมีโทษระวางจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะฮะปรับไม่เกินสี่แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อ้าวเนี่ยฮะ ก็คือ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะเมื่อไม่นานมาเนี้ยก็มีกรณีของเหมือนกับสะพานเหงือกม้าที่
สะพานกลับรถ กลับรถนะฮะเป็นเกือกม้าของพระรามสองเนี่ย
ก็คือถล่มลงมานะฮะแล้วก็ทับรถคันหนึ่งมีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถด้วย
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นเหมือนกับเป็นแสลนที่ก็มีการขึงด้านบน
แล้วก็น้ำมันตกลงมา นะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามันบุ้มลงมาใส่รถ ค่ะ อืม
เศษเหล็กที่แบบพุ่งมาต่างนานาเยอะแยะมากมาย
จนกระทั่งชาวบ้านชาวช่องเขาบอกเขากล้าไม่กล้าจะไปเส้นนั้นเลย
คือปรากฏว่าล่าสุดก็มีรายงานบอกว่า
เขาจะมีการวางมาตรการดูแลเรื่องความปลอดภัย

ใช่ทุกครั้งทุกรอบ

ทำไมมันไม่เสร็จสักทีนี่นี่คือคำถามแบบว่า
คุณถามดู เขาถึงมีฉายาไงว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร
อืมแล้วเวลาไปเส้นนั้นไปออกทะเลพี่เนยเนอะ
ไปหัวหิน ไปหัวหินไปใต้ลงใต้
ไปทางนั้นหมดอะ แล้วเดี๋ยวทุกวันนี้

ถูกต้องไหมล่ะพระรามสองอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็ไปอยู่แถวนั้น
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบ

แถวนั้นเนี่ยการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะอยู่แล้ว

แต่เมื่อกี้มันลงมาลงลงมาเป็นยวงเลยอะนะภาพ ใหญ่ด้วย
อืม นะ อืม ดูดิ

เราลืมไปหรือเปล่าบางคนยังตกใจกับค่าไฟอยู่ไหม
เมย์ตอนแรก ตกใจยังตกใจอยู่

ป้าเขาบอกไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟแล้ว

เพราะเมื่อก่อนก็เคยจ่ายอยู่สองพันพันกว่าบาท
ครอบครัวหนึ่งเคยจ่าย สองพัน บาท ทุกวันขึ้นเป็นอยู่

เป็นเท่าตัวบางทีเงินสองสามพันของเขาเนี่ย
มันสามารถแบบเป็นเงินค่าลูกเรียนหนังสือค่าเรียน

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดือนนี้หนักกว่าเดิมกว่าเดือนที่แล้ว
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงาน
ไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่เสียใจหรือดีใจดีนะครับ
อย่างเมื่อวานคุณหนุ่มยังคิดว่าแอร์บ้านตัวเองเสียเลยใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็ใช่ถูก ใช่ไง อย่างรถเมย์เลี้ยงลูกอยู่ยังคิดว่าแอร์เสียเหมือนกัน ใช่มันไม่

ทำลายสถิติเดิมเป็นครั้งที่สองของปีเบื้องต้นเนี่ย อากาศมาร้อนจัด
อย่างที่สองมันเป็นช่วงวันลองวิกเอ็น
เพราะสี่ถึงเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย คนอยู่บ้านกันเนาะ หยุดยาวไหม
แล้วแบบหลายคนตอนนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันแล้วเนื่องจากว่าสงการเพิ่งเที่ยวกันมา
ก็เลยทำให้เกิดการใช้ไฟฟ้าผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศมากขึ้น
เมื่อทำความเย็นในช่วงอุณหภูมิสูงก็จะส่งผลให้ค่าไฟสูง
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟเนี่ยเราเปิดแอร์ไงก็แล้วแต่ถ้าสมมุติอุณหภูมิข้างนอกสูง ค่าไฟคุณแพงขึ้นฮะ
อันนี้คือสิ่งที่ไม่สามารถจับตามองหรือแบบไม่สามารถคาดคณีอะไรได้เลย
หลังจากนี้จะต้องจับตามองวันที่เจ็ดพฤษภาคมถ้าเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยอากาศยังร้อนจัดอยู่
ผู้สื่อข่าวถามเลยว่าสถิติปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเพราะว่าปีนี้ได้ทุบสถิติสูงสุดสูงกว่าปีหกห้า
ตอนบ่ายมันร้อนแต่อันนี้ทำมาสถิติตอนสามทุ่ม ปกติเนี่ยสามทุ่มปุ๊บอากาศมันจะเริ่มเย็นลงแล้วมันไม่เย็นหรอกมันก็จะไม่ร้อน ดีกว่า สามทุ่มกว่า ดีขึ้นกว่า
พวกหลังคาดูกันดีนะ

ช่วงนี้ฝุ่นมันก็มาเพราะมันแห้ง
แทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยนะ
ถูกต้องแล้วก็หลายพื้นที่มีค่ามลภาวะติดอันดับต้นของโลกนะฮะ
มีผลเสียต่อทั้งร่างกายแล้วก็ผิวหนัง
ทำให้หลายคนกังวลใจกับอากาศที่เราหายใจกันเข้าไปด้วย
ทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับเราในตอนนี้
ก็คือว่าหาเครื่องฟอกอากาศดีสักเครื่องค่ะ

จะได้อุ่นใจว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ย
เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ที่แนะนำให้มีติดบ้านเลย
ใช้ได้ในหลายพื้นที่เลยจะเป็นบ้านออฟฟิศหรือว่าพื้นที่ส่วนกลางต่าง
ติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ
ครับซึ่งอันนี้ที่จริงแล้วเขาคิดมาตั้งแต่โควิดมาใหม่คุณหนุ่ม
สามารถมั่นใจได้เลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยสิทธิบัตรเฉพาะที่มีประสิทธิภาพ
ฆ่าเชื้อไวรัสนะฮะได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย
แล้วทันทีที่เปิดปุ๊บเริ่มฆ่าเชื้อไวรัสได้เลยนะฮะถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
และ การันตีได้มีใบรับรองการฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัส
เนื่องจากตอนนั้นตอนที่แบบโควิดระบาดใหม่
ทุกคนคิดค้นหมดว่าเราจะต้องป้องกันกันยังไงถูกต้องไหม
อันนี้เขาเริ่มคิดค้นมาตอนนั้นเลยว่ามันรับรองว่าฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสได้จริง
ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกโอ้ค่าไส้กองมันแพงอีกหรือเปล่า
ตัวนี้ฮะถอดล้างใช้ซ้ำได้ตลอดอายุการใช้งาน
ไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์เลยแล้วก็มีประสิทธิภาพการฟอกอากาศที่ดีตลอดการใช้งานอีกด้วย
อะดังนั้นใครที่สนใจตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
หรือว่าจะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะเนี่ย
แอดไลน์เลย แอท แอร์ด็อกไทยแลนด์ ได้เลยค่ะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นกันค่ะ เอาละช่วงหน้าตอนนี้ เอออะไรนะ
อะไรอะ ฟ้ารักพ่อเอออะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมจนกลายเป็นกระแสที่ว่า
คุณทิมพิธานี่ยิ่งกว่าดาราแล้วนะไปไหนมาไหนยิ่งกว่าดารา
แล้วที่สำคัญคนก็ไปคิดถึงว่าคุณตายชุติมาล่ะ
กับคุณทิมเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
คนตามกรี๊ดใช่ไหมคะ วัยรุ่นแบบลูกเล็กเด็กแดงแบบกรี๊ดแบบ
กรี๊ดแบบแบบเป็นปรากฏการณ์อะ
แต่ก็ถือว่าเขาเขาเคยเป็นดาราแบบไหมเขาเคยเป็นหนุ่มคลีโอ
เคยมาที่เอ็กแซค ตอนนั้นมาแคสพร้อมภูริอันนี้ทีมเล่ามะดำฟังเองนะ
คือมาแคสพร้อมภูริเสร็จแล้วปุ๊บภูริเป็นดาราทิมไม่ได้เป็นดารา

เลยตอนนั้นก็เลยกลายมาเป็นนุ่มคลีโอหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เป็นสาวแบบเป็นนายบ่งนายแบบอะไรอย่างเงี้ย

แต่อย่างทีมเนี่ยไม่เคยเล่นละครแต่เคยถ่ายแบบ
เคยแต่แบบแล้วก็ปรากฏว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งมากอย่างเงี้ย
เขาก็เลยแบบว่าไปไปกรอบกู้ธุรกิจครอบครัวเขาตอนนั้น

แต่ไปเจอกับตายจริงตอนเรียนอยู่เมืองนอก

เรียนอยู่กับเมืองนอกแล้วก็เรียกได้ว่ากลับมาก็แต่งงานกันแล้วก็รู้หลายปีจนกว่า
เมื่อไหร่ทีมจะมีน้องเมื่อไหร่ทีมจะมีน้องแต่งงานกันเป็นปีนะ

ตอนนั้นน่ะแล้วก็ตายก็ได้มีน้องที่ทางเออ

เรียกว่ากระแสของทีมตอนนี้ประหนึ่งดาราเลย
ไปในติ๊กต๊อกไปในออนไลน์
ต้องยอมรับทิมพิธา
ฟ้ารักพ่อพ่อก็รักฟ้า

ก็มีทั้งแฟนคลับตั้งแต่เด็กวัยรุ่นขึ้นไป

ก็วันนี้คุณไอ้ตายเขาลงรูปแต่งงาน
ชุดแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็บอกเฮ้ย ก็บอกตาย ตายไปต่อคิวเหมือนคนอื่นก็เหมือนกันนะ
เพราะตอนนี้คนต่อคิวเป็นล้านเลย คุณนายตายนะให้รอเป็นคิวถัดไปนะ
บางคนก็ลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็เปิดเผยว่า
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาแยกกันอยู่ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นสามีภรรยากัน
แต่ทั้งคู่เขาปฏิบัติหน้าที่พ่อกับแม่ได้ดีมากตัวเองมีโอกาสได้รู้เพราะว่า
เขาจะมีเวรกันด้วยนะวันไหนที่ทุกคนจะต้องพาลูกไปกินข้าวพร้อมกัน
ไม่ให้ลูกเขาขาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงเนี้ย
พี่พิมก็เริ่มรู้เรื่องแล้วเจ็ดขวบแล้ว เริ่มรู้เรื่อง
แล้วเวลาที่พ่อเขาไปหาเสียงพ่อเขาเอาลูกเขาไปด้วยนะ
พ่อก็เอาลูกเขาไปช่วยหาเสียงด้วยคนอื่นมีแม่ยกแต่คนนี้มีลูกยกนะฮะ
ถามว่าตอนนี้เจอลูกบ้างไหมเขาบอกเขาเจอลูกเกือบทุกคืน
ส่วนใหญ่จะถามว่ามีใครจะทำให้เสียใจอะไรไหมพอเสร็จแล้วก็จะ
ถามว่าอ่านนิทานเรื่องอะไร วูดดี้ไหมเมื่อวานวูดดี้ก็ถาม
ผมถามจริงเถอะคุณที่เขาถามเขาถามคุณทีว่า
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปเดทกับใครบ้างไหม อืม
เขาบอกเขาบอกเขาไม่เคยเดทกับใครเลยสองปีที่ผ่านมา
เพราะสองอย่างคือเขาต้องเอาลูกเขาเข้านอนทุกวันอืม
อย่างที่สองการเมืองอะมันแบบเขาเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่
ไฟแรงอะเขาก็จะเป็น balance กับสองอย่างเนี้ยให้มันออกมาได้ดี
ไม่เคยออกเดทอยากรู้ว่าแอบยังมีคนคุยด้วยไหมเนาะ
อยากรู้นะอืมเราเนี่ยนะไม่แต่เท่าที่รู้จักเขาอะ
เขาก็ไปกินข้าวกับ ตายเกือบทุกอาทิตย์นะ อืม
อาทิตย์ที่แบบว่า ใช่เขาไปกันแบบตลอดนะ ไปกับน้องด้วย
คือเหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นพ่อแม่แต่แบบ
ไปกับลูกค่ะ ผมเจอแต่ตอนเขาไปกับทางลูกสาว
เคยใช่ไหมนั่นน่ะเขาบอกว่ายืนยันตอนนี้เขาโสดแล้วก็ไม่มีใครมาจีบ
มีคนเคย direct message มาหาเขามีไหมมี แรงแรงมัน ดี เอ็ม ไปหาเขาเนาะ โอ้
แต่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ตอบใครกลับเลย
เขาว่าอย่างนั้น นะ อะไปดูเรื่องนี้หน่อยจริงต้องบอกว่า
หนุ่มกัญชัยก็เมื่อก่อนเล่นละครทำพิธีกรแต่ช่วงหลังมานี่เรียกว่า
ผันตัวมาทำข่าวแบบเต็มตัว ใช่ไหมพี่หนุ่มผันตัวมาทำข่าวแบบเต็มตัว หลายปีแล้ว
แล้วก็มีรายการแบบว่าดังมากมายที่พี่หนุ่มทำอยู่แล้วก็พี่หนุ่มลงภาพ
คือมีการรับโร่รางวัลนะคะจากบิ๊กโจ๊กพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ที่มอบรางวัลให้กับผม งานนี้ก็อย่างที่บอกไป
เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเหล่าชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความยินดีกันมากมาย
เพราะช่วงนี้อ่านข่าว เยอะเลยเนาะ ของอาชญากรรม เหมาะเนาะเหมาะเหมาะกับเธอ
พี่หนุ่มอ่านเยอะมากติดตามกันมากมายจริงตอนนี้
คุณครับขอบคุณนะครับสำหรับพี่ทางฝั่งของ อะไรอะสมาคมผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่างภาพของอาชญากรรม
นี่แหละ โอเค พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

แล้วไม่บอกเขาด้วย เนี่ยนะฮะก็เป็นประเด็นเลยครับเป็นอีกเรื่องนึงที่เรียกว่าตลกไม่ออกเลยนะค
คุณตุ๊กกี้เองเนี่ยตัวเธอเองบอกว่าเธอไป
ยูทูปบุกบ้านนะครับไปถ่ายรายการโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวตัวเธอเองเลย
โดยเจ้าตัวนะครับได้มีการเผยข้อความนะครับ

ท่านไปบ้านหนูไม่บอกหนูสักคำหนูสงสารพ่อแม่หนูมาก

พ่อหนูไม่สบายก็ปลุกมาสัมภาษณ์ท่านไม่ติดต่อลูกเขาเลย
ท่านก็รู้นี่คือพ่อแม่ของหนู พ่อกับแม่ก็บ้านนอกเขาก็
เขาให้ทำอะไรก็ทำดูไปก็ร้องไห้ไปทำไมใจร้ายจัง
แล้วก็ไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้พ่อหนูนั่งได้ไม่นาน
เขาปวดหลังเพื่อยอดวิวจนลืมการะเทศะ
แฮชแท็กใหญ่หน้ายาวเชื่อไหมหนูเพิ่งเห็นคลิป
จากการส่งมาให้จากแฟนคลับที่อุบลตุ๊กกี้ก็มีคนมีชื่อเสียง
หาตัวได้ง่ายมาก ล่าสุดตุ๊กกี้ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า
บตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วจริงต้องคิดก่อนถ่ายด้วยซ้ำ
นะ เนี่ยลบไปแล้วนะ อืม อะ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกัน
แต่มันก็เกินไปคนไม่สบายอยู่อะ เดี๋ยวนี้ก็ชอบทำอย่างเงี้ย
ใช่ เออทำคอนเทนต์เพราะว่า อยากได้ยอด อยากได้ยอดวิว แต่ก็ต้องสงคนป่วยนะเว้ยถ้าแบบเป็นถ้าเป็นพ่อเป็นแม่
เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีฮะ ค่ะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป